มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องดีในโลกโซเชียลบ้าง
ที่เดินทางมายังกรุงเทพมหานคร
ปตันปกติเขาก็จะมีการทักทายพูดคุยผู้โดยสารอยู่แล้วเวลาที่เครื่องจะออกใช่ไหมคะ
แต่ว่ากัปตันคนนี้เนี่ยมีการประกาศข้อความยกย่องนักฟุตบอลทีมชาติไทย
หลังจากที่แม้จะบุกไปแพ้ที่ออสเตรเลียก็ตาม หนึ่ง ประตูต่อ สอง ในศึกฟุตบอลโลก
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย แต่ก็ยังคงให้กำลังใจอยู่นะคะ
ซึ่งหลังจากคลิปนี้มีการเผยแพร่ออกไปก็เลยมีคนเข้าไปชื่นชมจำนวนมาก
ทีมข่าวของเราไม่รอช้าก็เลยไปพูดคุยกับกัปตันรายนี้เปิดใจให้ฟังกันค่ะ
กัปตันนะครับ ขอต้อนรับนักฟุตบอลทีมชาติไทยสตาฟโค้ชและทีมงานทุกท่านเดินทางกลับประเทศไทยบ้านเรานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ทุ่มเทสุดหัวใจให้กับแมตช์การแข่งขันเมื่อคืนนะครับ ขอขอบคุณกองหลังทั้งสามนะครับอดิศรพันษาเฉลิมพงศ์ที่
คุมหลังชุดนี้ให้เสียประตูยากนะครับ ขอบคุณกองกลางทั้งห้าคนครับทิสตอง
คือไม่ได้แค่ชื่นชมเท่านั้นนะบอกได้ละเอียดยิบเลยว่าโอ้โหฟอร์มของแต่ละคนคนไหนเป็นยังไง

เพราะว่ากัปตันก็ไปนั่งดูมาด้วยนะคุณจุธารัฐ
ใช่ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยไปพูดคุยกับกัปตันแพทเรืออากาศตรีปิยพงษ์วงศ์ปิยกุลวัย สามสิบห้า ปี
เมื่อกี้ได้ยินแต่เสียงอันนี้เราได้เห็นหน้าแล้ว
ให้เปิดใจให้ฟังเลยว่าไฟล์ทนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาตั้งใจมากที่จะเดินทางไปเชียร์ทีมชาติไทยที่เมลเบิร์นถึงขอบสนาม
และเป็นความบังเอิญมากที่ทีมชาติไทยก็เดินทางกลับไฟล์เดียวกับที่เขาเป็นกัปตันพอดี
วินาทีนั้นเลยเขาคิดเพียงแค่ว่าอยากจะบอกความในใจของตัวเองให้ทีมฟุตบอลไทยได้รู้
อยู่นานเหมือนกันนะว่าจะประกาศยังไงออกไปเพราะกลัวว่าจะไปรบกวนผู้โดยสารคนอื่นบนเครื่อง
แต่ในท้ายที่สุดอัดอั้นตันใจไงอยากให้กำลังใจก็เลยพูดออกมา
ครับ ในฐานะเจ้าบ้านที่เป็นกัปตัน เราอยากจะต้อนรับเราเป็นเจ้าบ้านต้อนรับแขก

เราเป็นกองเชียร์ตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ตะโกน

โค้ชเฮงผมเสียงแหบเลยเนี่ย
กองเชียร์ทุกคนอยากพูดกับนักฟุตบอลอยู่แล้ว

แต่ไม่สามารถทำได้

เพื่อการที่คำพูดของเราออกไป
มันจะได้มันจะได้โดนใจ
ไม่ได้คิดว่าจะโดนใจคนทั้งประเทศ

เราก็ดีใจแล้วอะไรอย่างนี้

แต่แบบสู้ได้อะ
ลูกที่น่าจะได้จุดโทษก็ไม่ได้อย่างนี้

กัปตันแพทย์เนี่ยเขาเป็นอดีตนักกีฬาวิ่งระยะสั้นด้วย
เขาก็กล่าวเพิ่มเติมบอกว่าติดตามผลงานทีมไทย
แล้ว แล้วก็ยอมรับว่าทีมไทยมีโค้ชที่ดีนะคะ มีพัฒนาการอย่างชัดเจน
และเขาจะตามเชียร์ทีมชาติไทยต่อไปทุกที่
ก่อนหน้านี้เขาเคยมีโอกาสเป็นกัปตันในไฟลท์ที่มีนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้เดินทางกลับจากซีเกมที่มาเลเซียด้วย
แต่ครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้ประกาศข้อความแบบนี้ แล้วเขาก็บอกว่ายังรู้สึกเสียดายมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะคะ มีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่ง จะบินได้เนี่ย ต้องเติมน้ำมัน ต้องมีอาหารมาโหลดต้องมีคนมาทำความสะอาดต้องมี คนที่วัดชั่งน้ำหนัก เช่นกันนักฟุตบอลเหมือนกันกว่าเขาจะออกมาเล่นได้เป็นสิบเอ็ดตัวแรก เขาต้องผ่านการเทรน
ขนาดไหนซึ่งหลังฉากเนี่ยเราไม่เคยรู้เลย ก็ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ใช่ค่ะ